ท่านสมาชิกรัฐสภาผู้ทรงเกียรติ

สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบบัญชีรายชื่อ
พรรคก้าวไกลในฐานะสมาชิกรัฐสภา
คำพิพากษาของศาลรัฐธรรมนูญระบุไว้ชัดเจน
วินิจฉัยว่า รัฐสภามีอำนาจและหน้าที่จัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ได้
โดยต้องให้ประชาชนผู้มีอำนาจสถาปนารัฐมนูล
ได้ลงประชามติเสียก่อนว่าประชาชนประสงค์จะให้มีรัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
และเมื่อจัดทำร่างรัฐมนูลฉบับใหม่แล้ว
ต้องให้ประชาชนลงประชามติเห็นชอบหรือไม่กับรัฐธรรมนูญฉบับใหม่อีกครั้งหนึ่ง
กฎหมายลายลักษณอักษร ไม่ว่าศาลจะตัดสินอย่างไร
ก็ต้องตัดสินจาก บทบัญญัติกฎหมายซึ่งออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติ
ซึ่งแตกต่างจากระบบกฎหมายจารีตประเพณี
ศาลคำพิพากษาศาลถือว่าเป็นกฎหมายได้
ตุลาการผู้พิพากษา ถ้าจะพิพากษาใด
จะต้องมีกฎหมายซึ่งออกโดยฝ่ายนิติบัญญัติรองรับ
ไม่ใช่ตัดสินตามอำเภอใจเป็นการร่างกฎหมายเอง
และตัดสินเองและวางหลักเหมือนระบอบของจารีตประเพณี
นี่คือหลักการที่สำคัญของประเทศที่ใช้ระบบลายลักษณ์อักษร
สารรัฐมนูลถ้าจะตัดสินเรื่องอะไร
จะตีความเรื่องใดก็ต้องตีความสิ่งที่เป็นลายลักษณอักษรได้
เว้นแต่ ถ้าเกิดไม่มีลายลักษรในรัฐธรรมนูญ
เช่นมาตราห้าเป็นข้อยกเว้น
บอกว่าถ้าไม่มีก็ใช้กฎหมายใกล้เคียงอย่างยิ่ง

แต่ถ้ามีสารรัฐธรรมนูญจะตัดสินการตีความรัฐสภา
ก็ต้องตีความโดยใช้กฎหมายที่มีอยู่
จะอ้างกฎหมายอ้างลอยเพื่อยุติเรื่องไม่ได้
ประเด็นที่สำคัญที่ผมอยากจะเรียนต่อท่านประธานก็คือว่า
ในเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูลที่แก้ไขตอนนี้
เป็นการแก้ไขทำรัฐบูลฉบับใหม่

ตอบตรงตามข้อความไม่มีอะไรเลยที่บอกว่าเป็น

และสองห้าหกหมวดสองห้าหกทับหนึ่ง
ในเรื่องของการแก้ไขรัฐมนูลมีเพียงแค่สองมาตราเท่านั้นเอง

คือห้ามแก้หมวดหนึ่งหมวดสองว่าประเทศ

ไม่มีบทยันหยัดกฎหมายอื่นที่จะอ้างอิงได้
ศาลรัฐธรรมนูญจะต้องตัดสินในกรอบกฎหมายของสองมาตรานี้
ถ้าจะทำประชามติอย่างไรต้องอยู่ในกรอบสองอันนี้

แต่จากหลุดกรอบนี้จะไปใช้ข้อยกเว้นอื่นเช่นมาตราหนึ่ง
ซึ่งเป็นเรื่องของคณะรัฐมนตรีจะให้ประชามติ
แต่ถ้าระหว่างทำอย่างนี้ไม่สามารถเข้ามาแทรกได้
แต่ว่าถ้าสมมุติว่า รัฐมนตกหรือมีวิธีการอื่น
ไม่มีกฎหมายอื่นมาต้องใช้กฎหมายใกล้เคียงยิ่ง

ดังนั้นวิธีการใช้จะต้องใช้มาตราสองห้า
โดยเฉพาะเรื่องประชามตินั้นจะใช้มาตราสองห้าหกอนุแปดเป็นสำคัญ
ถามว่า กรณีนี้เป็นกรณีที่เป็นการแก้รัฐธรรมนูญฉบับใหม่หรือไม่
การแก้ครั้งนี้นะครับตอบเลยว่าไม่ใช่และเป็นไปได้อย่างที่สุด
เป็นเพียงแค่การแก้ไขวิธีการแก้รัฐมนูล
และกระบวนการจัดทำรัฐธรรมนูญฉบับใหม่มิได้เปลี่ยนแปลงรัฐธรรมนูญฉบับใหม่เลย
จึงไม่เข้าองค์ประกอบที่สารนุนวิจัยและผู้ที่ตั้งคำถามที่ส่งไปที่ท่านประธานส่งไปนะครับ
ไม่ตรงกับตั้งคำถาม ทำไมเหรอครับ
สมมุติว่าไม่สมมุตินะครับถ้ารัฐมนูลผ่านวาระสามวันนี้
ไปลงประชามติและผ่านอีก ถามว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบนั้นเป็นรัฐธรรมนูญฉบับใหม่ไหมครับ
รัฐมนูลฉบับหกสิบก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ
สวมีอำนาจโหวตเลือกตั้งนายกรัฐมนตรีเท่ากับสส
ซึ่งบัตรประชาชนหนึ่งแสนห้าหมื่นคนหนึ่งคนเหมือนเดิม
สวยังตั้งสารรัฐมนูลได้เหมือนเดิม
สวซึ่งมาจากคสช ยังตั้งกกตได้เหมือนเดิม
สวซึ่งมาจากคอสชคณะรัฐประหาร
ยังตั้งปปชได้เหมือนเดิมและองค์กรอิสระได้เหมือนเดิม

นี่คือกติกาที่บิดพิ้วของรัฐมนูลปีหกศูนย์
ยังอยู่ครบถ้วนรัฐมีหกสิบก็ไม่ถูกแก้ไป
แล้วถามว่าเป็นรัฐมนุนฉบับใหม่ได้อย่างไร
แล้วมาบอกว่าการทำรัฐมนูลฉบับนี้เป็นการฉบับใหม่
ผมว่าน่าจะคาดเคลื่อนโดยหลักการและเหตุผลและข้อกฎหมาย

ดังนั้น รัฐธรรมนูญมาตราสองร้อยห้าสิบหกอนุแปดบอกว่า
นำไปถ้าผ่านนะครับไปลงประชามติ
ตรงนี้คือการอธิบายเหตุผลตรงตามรัฐมนูลไม่ขัดแย้งรัฐมนูล
การที่มีสมาชิกบางท่านเสนอบอกว่าให้ไปใช้มาตราห้าเลย
กรณีนั้นเป็นเรื่องที่ไม่มีบทบัญญัติเกี่ยวเนื่อง
แต่ตอนนี้มีมีก็ต้องใช้ตามนี้
ถามว่าการที่ลงประชามติตามมาตราสองห้าหกอนุแปด
เราถามได้ไหมครับว่าจะทำรัฐมนูลฉบับใหม่ได้
เพราะอันนี้มันแค่กระบวนการวิธีทำรัฐมนุนฉบับใหม่

ก็สามารถถามได้ถามว่าขัดรัฐธรรมนูญตรงไหน
และสารลำนูนถ้าตีความอย่างนั้น

บอกว่าต้องให้ยกเลิกเป็นโมคะไปไม่มีนะครับ

และตีความไม่มีกฎหมายรองรับด้วย

ข้อบังคับการประชุมรัฐสภามาตราหนึ่งร้อย
บอกว่าการที่ลงประชามติวาระสาม
ไม่มีการอภิปรายใดต้องลงมติเท่านั้น
จะมาแทรกยติขึ้นมาบอกว่าให้เป็นโมคะ
และไม่ต้องแลกถามว่าทำแล้วกรณีอย่างนี้เป็นการกระทำที่ขัดต่อรัฐธรรมนูญหรือไม่
และมีกฎหมายและสอนไม่มีกฎหมายรายรับนะครับ

เพื่อถ่วงให้รัฐมนุนนี้ตกไปใช่หรือไม่

กระบวนการแก้ไขรัฐมนูลของประเทศเรานั้น

ฉีกรัฐมนูลโดยคณะรัฐประหาร
ไม่เห็นมีใคร หน้าไหนมาค้านเลยครับว่าไม่ชอบ
แต่ตอนนี้ประชาชนจะแก้ไขรัฐธรรมนูญโดยอำนาจสถาปนารัฐธรรมนูญของประชาชนเอง

ให้ประชามติสองครั้งแต่พยายามให้เป็นครั้งที่สามให้ได้
จะถ่วงให้ได้แต่ถ่วงไปถึงไหน
หลังจากรัฐธรรมนูญแก้รัฐประหารปีสี่
มีบุคคลที่รับประโยชน์จากการรัฐประหารนั้น

และมีร้อยกว่าคนได้มานั่งอยู่ในสภาแห่งนี้
ก็เป็นผู้ได้รับประโยชน์จากการรัฐประหาร
แล้วตอนนี้จะมาขัดขวางอีกหรือครับ

สิ่งเหล่านี้ไม่มีอะไรมาก
สิ่งที่มีจริงก็คือฝ่ายผู้มีอำนาจในการรัฐประหาร
และช่วงชิงอำนาจโดยปลายกระบอกปืน
กำลังจะเปลี่ยนแปลงจากรัฐประหารด้วยปลายกระบอกปืนมาเป็น

นั่นก็คือใช้กฎหมายรัฐประหาร
ใช้กฎหมายวางองค์กร รัฐมนูลให้สวซึ่งมาจากคสช.
รัฐประหารตั้ง ศาลรัฐธรรมนูญได้
เอาคนใส่ไปโดยอำนาจที่เชื่อมโยงจากคอสช.
แล้วคนเหล่านี้ ทั้งสว ทั้งศาลรัฐธรรมนูญ
ก็เป็นกลไกสำคัญในการขัดขวางการแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้
ให้เป็นการแก้ไขที่เป็นไปไม่ได้และเป็นได้ยากเลย
นี่คือกระบวนการในการสมคบคิดกันที่จะ ถ่วงล้างเถี่ยวล้างการพัฒนาประเทศ
หน่วงล้าง ถ่วงการพัฒนาไปสู่ประชาธิปไตย
ถ่วงล้างการแก้ไขรัฐธรรมนูญหกสิบให้อยู่ชั่วกาลอวสานเพื่อจะได้เปรียบ
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ปีหกสิบบอกว่าปราบโกงแต่จริงๆแล้วขี้โกงเอาเปรียบเขาทุกที่
รัฐธรรมนูญฉบับนี้ไม่ใช่ปราบโกงแต่เป็นขี้โกงและเอาเปรียบ
และเป็นรัฐมนูลที่ต้องการจะสืบทอดอำนาจจริง
ผมไม่เห็นด้วยกับการที่จะ เสนอยติให้รัฐมนูลตกไปอยากให้โหวต
และไม่เห็นด้วยกับการที่การที่จะมีการเลื่อนออกไปเพื่อจะให้ศาลรัฐธรรมนูญไปตีความอีกครั้งหนึ่ง
เพราะว่า ให้ตีความก็ไม่ได้เกินจากกฎหมายที่ผมอภิปราย
และไม่เห็นด้วยจากการที่จะเลื่อน การโหวตเข้าไปไปสู่การที่จะให้ลงประชามติ

เป็นกรณีของฝ่ายนิติบัญญัติ

จะมาแทรกกรณีอย่างนี้ตีความยังไงล่ะครับ

ดังนั้นสิ่งที่จะทำได้มากที่สุดก็คือ
การโหวตวาระสามให้เสร็จสิ้น

หนุนแปดสิบสี่เสียงหรือไม่ไม่เป็นไร
ขอให้ทำตามถูกต้องตามกฎหมาย

ที่ประเทศเราจะไม่ตีความแบบศรีถนนชัย

กฎหมายตามอำเภอใจใช้เสียงข้างมาก
และถึงข่าวหรือยังที่จะกลับมาสู่ว่ารัฐธรรมนูญฉบับหกสิบ
ซึ่งเอาเปรียบขี้โกงที่สุดเนี่ย จะได้รับการแก้ไข
เพื่อให้ประชาชนมีส่วนร่วมในการร่างรัฐธรรมนูญอย่างแท้จริงครับ